นครราชศรีมาปรากฏว่าชาวบ้าน
เขาเล่าให้ฟังว่ามีชายชะกันสี่คน
อ้างว่าเป็นตำรวจแล้วก็ถือวิสาสะวิ่งเข้ามาในบ้านเลยนะ
ทีนี้พอเจ้าของบ้านตะโกนถามว่าอะไรใครเข้ามายังไง
เขาก็บอกว่าเขามีบัตรปปศตอนนี้กำลังทำภารกิจ
ในการติดตามจับกลุ่มคนร้ายอยู่นะคะ

เป็นไรดอกจ้าแค่เห็นอยู่ดีวิ่งเข้าไปในบ้านไงจ้ะก็สงสัย ฟังผมฟังผมนะ
เขาบอกว่าเขาตกใจเพราะว่ามีกลุ่มชายชะกันวิ่งเข้าไป
ในบ้านและอ้างว่าเป็นตำรวจกำลังจับโจร
พอชาวบ้านสอบถามเนี่ยค่ะเขาก็ตอบโต้กลับมาแบบนี้
โดยเหตุการณ์นี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์ข้อความบอกว่า
ตำรวจชุดนี้สภ.โนนสูงเป็นกันยังไงนี่พร้อมคลิปวิดีโอความยาวประมาณสองนาที
โดยมีหญิงคนหนึ่งกำลังสอบถามชายกลุ่มนี้ว่าทำไมมาหาใครนะคะ
แล้วก็ติเตียนว่าจะวิ่งเข้าออกโดยพละการแบบนี้ไม่ได้ กลุ่มชายกลุ่มนี้เขาก็อ้างว่าเป็นตำรวจมีบัตรปปสด้วย
บอกว่าคนร้ายวิ่งเข้าบ้านตำรวจก็ต้องตามจับคนร้ายมีอะไรเสียหายนะคะ
ชาวบ้านบริเวณดังกล่าวเขาก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรเสียหายแต่อยู่ดีเห็นวิ่งเข้าไปในบ้าน
ชาวบ้านเขาก็เลยสงสัยจากนั้นก็มีถกเถียงกันบ้างเล็กน้อยอะค่ะ
ไม่นานชายกลุ่มดังกล่าวเขาขึ้นรถบอกชาวบ้านว่าไปตามจับคนร้ายก่อนเดี๋ยวจะมาใหม่
แล้วก็มีเสียงชาวบ้านพูดท้ายคลิปด้วยนะคะว่าใครเป็นคนแจ้งเดี๋ยวฉันจะไปเอาเรื่องกับคนไปแจ้งความนะคะ
แล้วก็มีคนมาแสดงความเห็นจำนวนมาก ผู้สื่อข่าวเราก็เลยสอบถามไปยังเจ้าของโพสต์
บอกว่าหญิงคนนี้เป็นป้าของคนที่อยู่ในพื้นที่อำเภอโนนสูงผู้โพสต์บอกว่ามีคนแจ้งว่าบ้านเขาเล่นการพนัน
จากนั้นมีกลุ่มชายชะกันสี่คนอ้างเป็นตำรวจวิ่งเข้าทางร้านค้าทะลุไปในครัวและตัวบ้าน
ชาวบ้านที่เขาอยู่ในระแวกนั้นเขาก็เลยถามค่ะว่าเป็นใครไม่ได้แสดงบัตรอะไรเลยนะคะ
แล้วก็มาแบบเป็นชุดนอกเครื่องแบบด้วยเขาก็เลยตกใจค่ะ
อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวตอนนี้กำลังติดต่อไปที่บ้านของหญิงในคลิปเพื่อลงพื้นที่ติดตามข้อเท็จจริงถึงสาเหตุต่อไปด้วยนะคะ
สรุปแล้วเนี่ยเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่นะคะ
เข้ามาได้ยังไงได้รับรายงานมาจากใครถึงเข้ามาแบบนี้นะ
แล้วมันมีการเล่นพนันจริงหรือเปล่าอันนี้ก็คือต้องดูทั้งสองด้านด้วยนะคะ ค่ะ